อยู่ที่เรื่องของสิ่งที่อยู่ในน้ำนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรือตะเคียน
ซึ่งสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ
ในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ
หลังจากที่พบแล้ว
ชาวบ้านตามระเบียบนะคะเดินทางไป
ขอโชคลาภนะคะทั้งชาวจังหวัดสกลนครเอง

บริเวณหนองปลากระเดิดนะคะหน้าวัดบ้านโพนแดง
ซึ่งเป็นจุดที่พบเรือโบราณสองลำค่ะ
มีชาวบ้านทั้งในสกลนครแล้วก็ใกล้เคียง
ชมเรือโบราณแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้านำอาหาร

รวมไปถึงการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ
นนำไปใช้เป็นเครื่องบูชาเรือตะเคียนทั้งสองลำพร้อมตั้งตู้รับบริจาคปัจจัยตามกำลังศรัทธาค่ะเพื่อที่จะนำปัจจัยจำนวนนี้ไปสร้างอาคารจัดเก็บเรือเป็นการถาวรตามมติของชาวบ้าน
ที่ต้องการสร้างอาคารจัดเก็บตรงจุดที่พบเรือเลยนะคะ
แล้วก็จะสร้างสะพานเชื่อมเป็นทางเดินไปยังอาคาร

ชาวบ้านโพนแดงช่วยกันก่อสร้างหลังคาสำหรับบังแดดคลุมเรือทั้งสองลำไว้
เป็นการชั่วคราวแบบนี้นะคะ
ประชาชนส่วนหนึ่งค่ะตั้งใจเดินทางมาเพื่อชมความงามของเรือตะเคียนโบราณสองลำนี้
เพราะว่าถือว่ามีความสมบูรณ์มากและเป็นเรือที่

ขณะที่อีกส่วนค่ะเดินทางมาบนบานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียน
ซึ่งเชื่อว่าสถิตอยู่ในเรือทั้งสองลำ

เนื่องจากวันนี้เป็นวันหวยออกนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็พอวันใกล้เคียงที่หวยออก
ก็จะเดินทางมาบูชากันจำนวนมาก
วิธีการก็คือเดินวนเลยรอบเรือทั้งสองลำ
แล้วก็สังเกตลวดลายต่างบนเรือจริงก็อาจจะเป็นลายไม้ตามปกตินะคะ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือได้ถ่ายรูปไว้เก็บไว้ที่บ้าน
ไปขยายขยายขยายดู
เป็นการคาดเดาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ครับคุณผู้ชม